ที่นครสวรรค์ครับมันมีเหตุการณ์ที่โลกโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยนะครับ
เด็กนักเรียนไปรวมตัวล้อมหน้าล้อมหลังรถคันหนึ่ง
เหมือนต้องการจะประท้วงหลังมีประกาศแต่งตั้งคณะผู้บริหารของโรงเรียนเนี่ยเป็นชุดใหม่

กรณีที่เพจ เฟซบุ๊ค เขามีการโพสต์คลิปแชร์เหตุการณ์นะครับ
มันเป็นนาทีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มเด็กนักเรียนนะครับ
ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เหมือนกับชุดพละ
มายืนล้อมรถเก๋งของผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นที่ลงมาจากรถก็ดูจะมีอายุแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่านั่นน่าจะเป็นครูของโรงเรียนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา

ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอพยุหะคีรีครับ

ล่าสุดไปเจอประธานกรรมการวัดเขาแก้ว

เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเดินทางมาที่โรงเรียน
เพื่อประชุมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินสนับสนุนของโรงเรียน
จู่ได้ยินเสียงโหร้องเสียงตีกลอง
แล้วก็เสียงเชิญชวนให้นักเรียนออกมาประท้วง
ก็เลยรีบสรุปผลการประชุมแล้วก็ปิดการประชุมครับ
พอออกมาจากห้องพบว่าโอ้โห
มีเด็กนักเรียนเยอะเลยยืนถือป้ายประท้วง
ท่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบออกจากห้องไปที่รถ
พร้อมคณะกรรมการอีกสี่คนครับ
พยายามจะขับรถออกไปนอกโรงเรียน
แต่ปรากฏว่ามาเจอด่านกลุ่มนักเรียนล้อมรถเอาไว้ไม่ให้ไป
ก็เลยพยายามขอให้นักเรียนเปิดทางให้หน่อย
ก็จะเห็นว่ามีบางจังหวะเมื่อกี้นี้เหมือนกับเปิดประตูรถแล้วลงมา
ทำท่าเหมือนกระซิบคุยกับเด็กนะครับ
เขาก็บอกว่าพยายามที่จะให้เด็กเปิดทางให้
โดยที่ไม่ได้ใช้ความรุนแรงใด
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีบางคนวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตว่า
จังหวะรถเหมือนจะพุ่งไป

คุณจะใช้ความรุนแรงกับเด็กหรืออย่างไร
เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ใช่จะเป็นการขับรถพุ่งชนอย่างที่ถูกกล่าวหานะ

ผมพยายามคุยกับเด็กดีเพื่อจะขอทาง
ให้รถเคลื่อนออกไปนอกโรงเรียนได้

ส่วนเรื่องที่นักเรียนมีการรวมตัวประท้วงเนี่ย

น่าจะมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม

ในฐานะที่เป็นผอโรงเรียน
มีการตั้งคณะผู้บริหารชุดใหม่ขึ้นมา
จากนั้นคงมีใครบางคนหรือบางกลุ่ม
เอาข้อมูลผิดๆ เช่น
จะมีการเรียกเก็บเงินค่าเล่าเรียนต่างนานา

ซึ่งเรื่องนี้ส่วนตัวแล้วเขาบอกว่า

เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา

เป็นโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ

นักเรียนของที่นี่พูดง่าย

น้องหนูไม่มีการไปเก็บอะไรเพิ่ม
นายสุริยพงษ์เขาชี้แจงแบบนี้ฟังชัดๆครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าโรงเรียนพิหารวิทยา
การกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ซึ่งโรงเรียนอย่างระบบเนี้ยจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ เป็นจำนวนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เด็กจะไม่ต้องเสียค่าอะไรทั้งสิ้น ค่ารถค่าอาหารค่าอะไร

เนื่องจากว่าเราได้รับสนับสนุนจากรัฐ

ซึ่งอาจจะมีคนเนี่ยไปทำความเข้าใจ
ให้ผิดกับเด็กหรือผู้ปกครอง

ไปทำความชี้แจงด้วยครับว่า
วันนี้โรงเรียนพิหาวิทยา

สสิธรครับเป็นคุณครูของโรงเรียน
บอกว่าหลังการประชุมคณะกรรมการโรงเรียน
ก็ทราบว่าจะมีการ

ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ
ไม่ได้มีความผิดอะไรทำไมต้องไปถอดถอน
แล้วก็ยืนยันว่าที่นักเรียนออกมาประท้วงเนี่ย
ไม่ได้มีครูคนไหนไปบังคับหรือหลอกใช้เด็กนะครับ
เอาง่ายๆพระพระสององค์เนี่ยนะคะพระครูจักริดกับพระครูเกรียงไกรเนี่ย
จะเป็นสององค์นี้ที่จะดูแลเด็กมาตลอดเลย
ซึ่งจะเอาใครมาเขาไม่รู้จักยังไม่รู้เลย

ก็คือเขาพระที่ดูแลอยู่เนี่ยทำความผิดอะไร

นี่ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็คำชี้แจงล่าสุด

เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการคุยกันชี้แจงกันด้วยเหตุและผล
ก็น่าจะมีสัญญาณที่ดีในอนาคตตามมาครับ
สำคัญที่สุดคือการพูดคุยกันเนี่ยแหละค่ะ